ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องข้ามรุ่น
ยอดเยี่ยมมากฮะเสียงเป๊ะหมดเลย
คือสามารถเป็นร็อกเกอร์ได้

จากวันนี้ ไม่มี
อะไรเหลืออยู่ ให้เหลือพอจะอยู่ ต่างหน้าเธอ
ก็คงเหลือ แต่ดวงตาที่เหม่อ
คอยหวังที่จะเจอ แค่อีกสักครั้ง
หากได้เจอเพียงสักครั้งก็พอใจ
จะได้ถามว่าทำไม

แรงเหลือเกิน
เกินใจของคนจะทน
ต้องร้อนรนตะเกียกตะกาย
หากบอกความจริงสักคำ
ว่าทำไมต้องมาจากไป
จะไม่ว่าสักคำ
จะไม่ขอให้คืนมาเหมือนเก่า
คงต้องยอมให้เราจบสิ้นไป
แต่จะถามสิ่งที่ยังคาหัวใจ
ว่าฉันทำอะไร อะไรนักหนา
หากได้เจอเพียงสักครั้งก็พอใจ
จะได้ถามว่าทำไมถึงได้ทำรุนแรง
เหลือเกิน เกินใจของคนจะทน
ต้องรอโดนตะเกียกตะกาย
หากบอกความจริงสักคำ
ว่าทำไมต้องมาจากไป
จะไม่ว่าสักคำ
ชอบความรุนแรง
เกิน เกินใจของคนจะทน
ต้องร้อนรนตะเกียกตะกาย
อยากจากลาคนทั้งคน
ทำไมถึงทำง่ายได้
ไม่เห็นใจบ้างเลย

ปันปัน ผลงานของคุณคือ
ผ่านครับ
สิบเก้า คะแนนที่มีอยู่แล้วครับ ได้เพิ่มจากกรรมการ สองร้อยแปดสิบสี่ คะแนน รวมแล้วนะครับ สูงที่สุดเลย สามร้อยสาม คะแนน ว้าว
ไอ้หนูคนนี้เขาทำได้ครับคว้าคะแนนรวมสูงถึง สามร้อยสาม คะแนน
ผ่านเกณฑ์ที่กติกาตั้งไว้ที่ สองร้อย คะแนนไปไกลมาก
แววแชมป์ร้องข้ามรุ่นจับขึ้นมาเลยครับ ปันปัน